กิจกรรมของเราได้รับการตอบรับดีและยังจะทำต่อไปเรื่อยๆกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิดใช่ค่ะสู้โค วิด
สำหรับวันนี้ร้านที่เราจะนำเสนอนะคะเอาใจสายปูหน่อยดีกว่า
วันนี้จะพาไปทานปู ปูมา ปูมา รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยเถอะพี่ปูมา ปูมา

อันนี้คือปูม้าสดจากทะเลนะคะกับร้านรวยปูม้าบ้านนาเกลือพัทยาค่ะ
ดูนะคุณผู้ชมเนื้อขาวแน่นไข่เต็มเห็นแล้วโอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไหนเนาะ
ที่ร้านนี้เขามีเมนูปูม้านึ่งแล้วก็ปูม้าแกะซึ่งทางร้านเขาจะใช้ปูสดเป็นจากเรือมาเลยนะ
คัดพิเศษเลยเนื้อนี่แน่นทุกตัวเขาบอกเลยว่าถ้าเนื้อไม่แน่นไม่สดยินดีคืนเงิน
แถมนึ่งให้ฟรีน้ำจิ้มก็ฟรีส่งทั่วไทยรับรองความสดเหมือนยกทะเลเข้ากรุงเลย
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสั่งได้ทางช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ

เอาล่ะส่วนใครจดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
บอกแบบนี้เราจะทำต่อไปทำไปเรื่อยในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าต่างในการโปรโมทสินค้าของคุณ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะใครอยากจะฝากร้านเข้าไปดูกติกากันได้เต็มที่เลย